คุณผู้ชมอยากฟังความคืบหน้ากรณีดาราสาวไต้หวันไหม
วันนี้มันมีหลายขยักหลายขย่อน
ล่าสุดล่าสุดที่สุด

ท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลวันนี้นะ
พลตำรวจโทษธิติแสงสว่างครับ

ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผิดกฎหมายพรบศุลกากรถูกต้องไหม
แต่ตำรวจในขณะปฏิบัติหน้าที่ซึ่งพบเห็นวัตถุผิดกฎหมายดังกล่าว
ไม่ได้ตรวจยึดเป็นของกลางเพื่อส่งตรวจสอบและดำเนินคดีกับนักท่องเที่ยว
แต่ให้นักท่องเที่ยวเดินทางออกไปจากจุดตรวจ
ซึ่งกรณีนี้นะครับเข้าข่ายละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา

ตอนนั้นนะตอนนั้นนะตอนแถลงข่าวส่วนการเรียกรับผลประโยชน์จากนักท่องเที่ยวนั้น
ต้องติดตามพยานหลักฐานซึ่งยังอยู่ระหว่างการรวบรวมให้ชัดเจน
พยานบุคคลที่เกี่ยวข้องต้องเรียกมาสอบ
พยานเอกสารบันทึกรับสารภาพจำนวนเงินที่แน่นอน
ตอนนั้นตำรวจยังพูดแบบนี้
ส่วนกรณีที่นายชูวิทย์กระมวลวิสิตมีข้อมูลบอกว่ามีผู้หญิง
คนหนึ่งเป็นคนส่งมอบเงินให้ตำรวจเนี่ย
เรื่องบุคคลในเหตุการณ์เนี่ยเป็นประเด็นที่ตำรวจณขณะนั้นบอกว่าวางกรอบการสอบสวนเอาไว้แล้ว

เร่งรัดติดตามบุคคลที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดมาสอบสวน
ซึ่งขณะนี้ต้องรอต้องรอข้อมูลเพิ่มเติมว่ามีคนนอก
นอกจากคนขับรถให้ผู้หญิงชาวไต้หวันมีหรือเปล่า
นะครับกับเพื่อนชายสามคนเนี่ยมันมีหรือเปล่า
คุณผู้ชมลองฟังช่วงที่แถลงหน่อยดีกว่า เราจะพิสูจน์ความจริง ผิดต้องว่าไปตาม
ขอกราบขออภัยไปยังพี่น้องประชาชนนะครับแทนข้าราชการตำรวจทุกคนด้วยครับ
ในขณะที่สอบครั้งแรกยังไม่มีครับแต่ณวันนี้นะครับ
ถ้ามีข้อมูลเอาเข้ามานะครับเอาเข้ามาทำสำนวน

ดำเนินคดีอย่างเด็ดขาดทุกราย
ในทางฝ่ายสืบสวนนะครับพยายามติดต่อประสานงานอยู่
ให้เข้ามาพบแล้วมาให้การยืนยัน
ในเรื่องการที่จะดำเนินคดีเรื่องการรับ
มันต้องสอบทั้งผู้รับผู้ให้ ผู้ให้ชัดเจน
ผู้รับจะปฏิเสธหรือรับเป็นเรื่องของเขา
แต่ถ้าผู้รับมีพยานหลักฐานเชนดำเนินคดีเลย
โอ้ยคุณผู้ชมแต่ว่าก่อนที่ท่านพบชนจะแถลง

เช้ามืดแล้วคุณชูวิทย์ก็โพสต์
สื่อมวลชนก็โพสต์แต่เป็นรายงานข่าว
บอกตำรวจเขารับสารภาพแล้วนะว่ารับเงินสองหมื่นเจ็ดจริงน่ะ

ล่าสุดขยักที่สองท่านผบตรมีคำสั่งถึง
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานสั่งย้ายด่วนพันธบรวจเอก

ท่านผู้กำกับการสอนอห้วยขวางไปช่วยราชการที่สตช.
ก็คือสำนักงานตำรวจแห่งชาติขาดจากตำแหน่งเดิมด้วย
นะครับนี่แหละกรณีที่ตำรวจเข้าไปเกี่ยวข้องกับ
การกระทำผิดกรณีดาราสาวไต้หวันนี่แหละไม่ใช่เรื่องอื่นหรอก
นะครับกลัวว่าจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานในการสอบสวน
แล้วกำชับให้ตั้งคณะกรรมการสอบวินัยร้ายแรงและดำเนินคดีอาญา
กับตำรวจที่กระทำความผิดทุกนาย
และพบว่าเป็นความผิดซ้ำซากนั้นหรือเตรียมพิจารณาโทษถึงระดับผู้บังคับการ
ต้องโดนโทษทางวินัยอาญาปกครองโอ้จะโดนกันหมดนะเนี่ย
และหลังจากการแถลงของผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ก็ต้องบอกว่าทุกสายตาก็จับจ้องไปที่สอนอห้วยขวางนะคะ
คือล่าสุดตำรวจสายตรวจชุดปฏิบัติหน้าที่ที่ไปตั้งด่านที่ถูกแจ้งข้อหา
ก็เข้าสอบปากคำเพิ่มเติมแล้วนะคะ
นักข่าวไปอยู่ที่นั่นเต็มไปหมดคุณนัทพงศ์ค่ะ
แล้ววันนี้อะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศกันเองแล้วกันว่านักข่าวเจออะไรนะคะ ลมลมลมดูดลมดูดลมดูดลมดูดไม่ได้แกล้ง
บางคนก็บอกลมลมลมมันดูดประตูมันเลยปิดแรงเขาไม่ได้ปิดประตูใส่หน้าเราหรอก
นักข่าวก็ตกใจกับเสียงกระแทก ที่อาจจะดังกว่า ท่านก่อนๆ
ที่เดินเข้าไปสักนิด อะผมเข้าใจละเข้าใจอะเข้าใจ นะคะ
นี่คือช่วงที่ชุดสายตรวจหกนายของสนห้วยขวาง
ทยอยเดินเข้าห้องสอบสวนค่ะเพื่อสอบปากคำเพิ่มเติม
หลังจากถูกดำเนินคดีในข้อหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
กรณีที่ไม่มีการตรวจยึดบุหรี่ไฟฟ้าและส่งตรวจสอบตามขั้นตอนในขณะตั้งด่าน
ซึ่งพลตำรวจตรีนิตินันเพชรบรมรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ในฐานะหัวหน้าชุดสอบสวนนะคะก็เดินหน้าสอบขยายผล
จากคดีละเว้นการปฏิบัติหน้าที่จนถึงการเรียกรับเงิน
ถ้าหากผิดจริงต้องถูกดำเนินคดีมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า หรือเรียกรับผลประโยชน์ค่ะ
อย่างไรก็ตามนะคะเจ้าหน้าที่มีการเรียกสอบสวน
แยกตำรวจแต่ละนายออกจากกันโดยใช้พนักงานสอบสวน
จากกองบัญชาการตำรวจนครบาลค่ะ
ล่าสุดของที่สุดแล้วคุณผู้ชมครับ
ในขณะที่ตำรวจยังไม่มีความชัดเจนอ้อมแอ้มอ้อมแอ้มอยู่

คือนอกจากเลยเลยจุดที่บอกว่าเขายอมรับแล้วว่า

ขอโทษอันหยูชิงสาวไต้หวันที่ตำรวจไทยบางคนทำให้ได้รับความเสียหาย
นามประชาชนคนไทยผมต้องขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้น
หวังเป็นอย่างยิ่งว่าชาวไต้หวันจะให้อภัย
และยังคงไว้วางใจมาเที่ยวประเทศไทยอีกครั้ง

นี่คือล่าสุดของล่าสุดสำหรับกรณีนี้นะ
ในขณะที่ตำรวจ ยังไม่แสดงความชัดเจนเรื่องของการรับเงิน สองหมื่นเจ็ดพัน บาทครับ